ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องราวข่าวสารกันหน่อยไปดูความน่ารัก

ของคุณเนี่ยคงจะไม่เรียกความน่ารักค่ะ
ไม่ใช่ของผมแต่ว่าเป็นของน้องหนู
น้องหนูน้อยอายุแค่สี่ขวบเท่านั้นเอง
ว่ามีความสามารถเรื่องของการขับร้อง

เป็นเพลงพื้นบ้านของชาวไทยลื้อที่เรียกว่าขับลื้อคุณผู้ชม

ต้องบอกว่ามีทักษะสูงทีเดียวนะ
ไปดูลีลาของหนูน้อยคนนี้กันค่ะ

ไม่ออกค่ะดิฉันฟังไม่ออกเลย
คือก็เป็นภาษาไทยลื้อด้วย
แล้วเนื้อหาสาระของการขับร้องไทยลื้อ
ก็จะเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณี

ต้องใช้ไหวพลิบในการคิดบทร้องทันทีทันใดเป็นบทสดด้นสดเลยคุณ
ใช่แต่ว่าหนูน้อยคนนี้นะคะใช้วิธีการจดจำเนื้อร้อง
เรียกได้ว่ามีความสามารถมากเลยนะอายุแค่สี่ขวบเท่านั้น
หนูน้อยน่ารักคนนี้คือเด็กหญิงนัทนิชาอุ่นตานหรือน้องแพรวาค่ะ
อยู่ที่หมู่บ้านทุ่งมอกอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพยาว
ส่วนคลิปที่ได้ชมกันเนี่ยเป็นคลิปที่เผยแพร่ลงไปในโลกโซเชียล
หลายคนมาเห็นก็โอ้แหมถูกอกถูกใจ
แล้วก็รู้สึกว่าทึ่งในความสามารถของเด็กน้อยเสียงเจื้อยแจ้วคนนี้เป็นอย่างมากนะคะ
คือปกติแล้วน้องแพรวาเนี่ยชอบร้องเพลงอยู่แล้ว
รวมถึงการขับลื้อด้วยแล้วก็ยังชอบเต้นรำชอบศิลปะการแสดงต่าง

ใช่แต่ว่าก่อนที่จะมีคลิปนี้มาโชว์นะ
แพรวาไปฝึกร้องไปเรียนวิชาการขับลื้อกับครูนานกว่าสามเดือนเลยนะ
แล้วก็ไปแสดงในงานกระถิ่นหมู่บ้านเนี่ยค่ะ
คนดูก็แหมทึ่งแล้วก็ให้ความสนใจมากเลย
คุณพ่อผู้โพสต์เองก็บอกโอ้ไม่น่าเชื่อนะ
จะมีคนสนใจน้องแพรวาเยอะขนาดนี้

เนี่ยน้องแพรวาคือคนที่ถือไมค์ตรงกลางเลยนะคะ
คนนำเพื่อนเลยเก่งมากเลย
ตัวแค่นี้สี่ขวบจำได้ขนาดนี้เลยนะ
โอ้นี่ตอนผมเด็กผมก็ร้องนะ

คนละร้องกันไม่เหมือนกันนะคะ
นี่น้องเขามีความสามารถตั้งแต่เด็กน่ารักน่าชื่นชมนะ

เป็นกำลังใจให้กับน้องสู้ต่อไปนะคะ